เชียงใหม่ก็เป็นรถรับส่งนักเรียนนะฮะกำลังจะขึ้นเนิน แต่ด้วยความที่อาจจะรถเก่าหรือเปล่าบรรทุกเด็กมากเกินไปหรือเปล่ารถขึ้น เนินไม่ไหว แล้วเด็กอยู่ข้างหลังเขาตกใจเด็กก็พยายามกระโดดลงจากรถแล้วเป็นจังหวะที่ รถเนี่ยไหลถอยกลับมาพอดีแล้วก็ไปทับเด็กอนุบาล อืม ค่ะ อ๋อ โอ๊ย
เสียชีวิตไปสองรายด้วยกันคุณผู้ชมอะไปดูเหตุการณ์นี้พ่อแม่เสียใจมากคุณผู้ชม คือน้องโดนรถทับอะครับ
เหตุเกิดอยู่ที่บ้านห้วยเกียงซางหมู่หนึ่งตำบลแม่ปัง
อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะสักประมาณสี่โมงเย็นของเมื่อวานนะครับ
เป็นเหตุการณ์ของรถรับส่งนักเรียนขณะกำลังจะไปส่งเด็กอนุบาล
ประมาณยี่สิบคนกลับบ้านหลังเลิกเรียน
พอไปถึงจุดนี้เนี่ยนะคือลักษณะมันเป็นเนินเล็กน้อยเองนะครับ
แต่รถมันขัดข้องตอนขึ้นเนินขึ้นไม่ได้แล้วก็มีเสียงดัง
ทำให้นักเรียนในรถเนี่ยเป็นเด็กอนุบาลนะตกใจทำยังไงล่ะ
กระโดดลงจากรถครับคุณผู้ชมรถนั้นเสียการควบคุม
ถอยหลังกลับมาไปทับเด็กที่กระโดดลงมาครับนะฮะ
แน่นอนครับเหตุการณ์นี้ทำให้เด็กเสียชีวิตสองราย
คือเด็กชายธนานพเหล่าโคอายุห้าขวบ
แล้วก็เด็กชายแสงชัยแทร่มีอายุหกขวบ
ตำรวจภูทรหลงโขดสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายสุรชัยรักมนุษย์อายุหกสิบเจ็ดปี
เป็นคนขับรถขับรถไปรับนักเรียนอนุบาลทั้งหมดยี่สิบคน
จากโรงเรียนอนุบาลในหมู่บ้าน
แล้วก็จะไปส่งเด็กตามบ้านต่างระหว่างทางเข้าหมู่บ้าน
เป็นทางขึ้นเนินนะครับนะฮะ
รถเสียเครื่องยนต์ดับแล้วเบรกไม่อยู่

กระโดดลงจากรถด้วยความตกใจครับ
แล้วเป็นจังหวะที่รถนั้นไหลถอยกลับมาพอดี
แล้วรถนั้นก็ทับร่างของน้องสองคนเสียชีวิตทันที
เมืองต้นตำรวจได้นำตัวนายสุรชัยไป

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
น้องก็อยู่บนรถก็เสียใจด้วยนะครับ